มีแรงงานไทยคนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวที่อยู่ที่สุรินทร์
ทราบข่าวแล้ว เขาบาดเจ็บสาหัสนะฮะ อืม
คือยอดผู้บาดเจ็บเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศบอกมีเก้าคน

คุณสนทยากองสุขคือหนึ่งในนั้น
วันนี้คุณแม่และภรรยาหลังทราบข่าวนะครับ
ร้องไห้เลยนะฮะเพราะว่าคุณสนธยาเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิด
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับแต่ว่าอาการยังหนักยังสาหัสอยู่นะครับ
นี่คือภรรยาของคุณสนธยากองสุขนะฮะ
คุณสนทิยาอายุสี่สิบสองปีนะครับซ้ายมือเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ
ภรรยาอยู่ที่บ้านที่สุรินทร์นะครับ
คุณสนทยาเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิดนะฮะ
ในช่วงของการ สู้รบกันระหว่างกองกำลังฮามาสนะฮะ
กับทางอิสราเอลนะครับ
แต่เธอบอกตอนนี้ไม่สามารถติดต่อสามีได้ไม่รู้ว่าเจ็บมากน้อยขนาดไหน
รู้แค่ว่าบาดเจ็บหนัก
อยากให้สถานทูตไทยที่อิสราเอลช่วยประสานงาน
แล้วก็ถามความคืบหน้าให้ด้วยตอนนี้ทางบ้านกังวลใจมาก
โดยเฉพาะแม่ของนายสนทยาที่เป็นห่วงลูกชาย
จนตอนนี้แย่เลยทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ
นี่ภรรยานะครับ แล้วก็คุณแม่นะฮะของนายสนธยานะครับ
ภรรยาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทราบข่าวจากเพื่อนสามี ที่อิสราเอลโทรมาหา
คือโทรมาบอกว่าให้ทำใจเลย บอกว่าให้ทำใจนะ
เพราะสนทยาถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บ
ตอนที่ถูกสะเก็ดระเบิดเนี่ยคือขณะกำลังเดินไปล้างถ้วยกาแฟ
แคมป์คนงานแล้วระเบิดมันลงมาพอดี
จนร่างเนี่ยกระเด็นบาดเจ็บสาหัส
นายจ้างก็พาแรงงานเนี่ยที่ไม่บาดเจ็บเนี่ยมาอาศัยอยู่ในตัวบ้าน
แล้วเพื่อนก็โทรประสานงานกับกรมแรงงานที่อยู่ที่อิสราเอล
เพื่อที่จะให้มาช่วยเหลือกันแล้วก็โทรหานายจ้าง
บอกว่าตอนนี้ รู้แล้วแต่ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
เพราะหมอเนี่ยไม่ให้เข้าไปเยี่ยม อยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้ติดต่อไม่ได้
ขณะเดียวกันทางเมืองไทยก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าถูกตัดสัญญาณหมด
ส่วนสามีเนี่ยนะฮะทางภรรยาบอกว่าไปทำงานเกษตรนะครับอยู่ที่อิสราเอลไปมาสามปีแล้ว
ความจริงจะกลับเนี่ยคือกุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะหกเจ็ดนะครับจะกลับมาพักนะครับ
แล้วก็เตรียมจะสร้างบ้านปกติคุยกันทุกวันวันหนึ่งก็สองสามชั่วโมงทำให้ตอนนี้กังวลไปหมด
เพราะทำได้แค่รอฟังข่าวอย่างเดียว
ลอดนะที่เมืองไทยโดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ยเป็นวันหยุดของเขา ทีนี้พอติดต่อไม่ได้นะเมียก็เลยติดต่อไปหาเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันที่อิสราเอล
ก็ไม่คิดว่าคนเจ็บเนี่ยหนึ่งในนั้นจะเป็นลูกชายตัวเอง
ตอนนี้เป็นห่วงมากอยากรู้ว่าอาการเป็นยังไง
อยากให้ปลอดภัยอยากให้รัฐบาลไทยช่วยประสานงานช่วยเหลือให้อย่างเต็มที่
หรือถ้ามีอะไรก็ช่วยส่งข่าวให้รู้หน่อย
ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะที่บ้านภรรยากับคุณแม่ของคุณสนธยานะครับ
มีโทรศัพท์จากกระทรวงแรงงานโทรมาสอบถาม
มาให้กำลังใจครอบครัวพอดีนะครับพร้อมกับแจ้งข้อมูลด้วย

ตกลงรู้ว่าเจ็บเพื่อนเพื่อนบอกว่าเจ็บหนักโดนสะเก็ดระเบิด
นายจ้างพาไปโรงพยาบาลแต่ว่านายจ้างบอกเขาไม่ให้เข้าไปดู
นี่กระทรวงแรงงานฮะโทรมาพอดีเลยนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อมูลให้ทราบนะครับบอกว่าคุณสนทยาตอนนี้เนี่ย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะ
แต่ทางกระทรวงแรงงานบอกกับภรรยาของคุณสนทยา
บอกอยู่โรงพยาบาลแล้ว แต่อาการค่อนข้างหนัก
แต่แพทย์ที่นั่นก็พยายามช่วยรักษาอย่างเต็มที่
ขอให้ไม่ต้องกังวล ซึ่งทางภรรยากับคุณแม่รวมถึงญาติญาติก็นี่ฮะ
ตอนนี้ก็ทำได้คือฟังข่าวแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันเพื่อให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
นะครับกระทรวงแรงงานก็ยืนยันว่าจะช่วยประสานงานแล้วก็ติดตามอาการให้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เต็มที่ต่อไป
ลอดภัยนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ชื่อว่านายกรัชกรพุทธศรหรือโจ้อายุสี่สิบปี
ว่าลูกชายถูกยิงเข้าที่หัวเข่า
แล้วไปอยู่ในแคมป์คนงานปลอดภัยแล้ว

คือทำได้แค่เอาผ้าพันแผลเอาไว้แล้วกินยาแก้ปวด

ใช่ค่ะคุณแม่ก็เลยร้องไห้ขอให้ลูกชายปลอดภัยนะคะ
รัฐบาลช่วย
ช่วยตาให้ลูกเจ้ากลับมาจริง
ขอ ขอให้หน่วยรัฐช่วยพาลุงเจ้ากลับมา
เจ้าก็เป็นห่วงลูก
พอฮู้ข่าวก็ตกใจมากเลยเจ้า
เป็นคำร้องขอทั้งน้ำตาจากหัว
อกผู้เป็นแม่นะคะคุณแม่สุพัตราพุทธศรอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวค่ะ
หลังทราบข่าวว่าลูกชาย ก็คือนายกรัชกรหรือว่าโจ้ ขอ กรุณา ลั่นไฟ ก่อน
ที่ทำงานอยู่อิสราเอลได้รับบาดเจ็บ
เมื่อวานนี้แม่รู้ ข่าวแม่ล้มทั้งยืนเลย พ่อก็ เป็นห่วงอยู่
รู้ข่าวว่าโจ้ลูกชายแม่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

ย้ายมาอยู่ในแคมป์คนงานที่ปลอดภัยแล้ว
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการรักษา
ทำได้แค่เอาผ้าพันแผลพันเอาไว้

แต่แม่ก็หวังว่าลูกชายจะได้รับการช่วยเหลือ
ให้เดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัย
ล่าสุดคือทางแรงงานจังหวัดก็ประสานแล้ว

คุณโจ้หรือคุณกรัชกรด้วยนะคะ

ในพื้นที่ที่ทำงานอยู่ตอนนี้นี่นะคะ
คุณรัชกรหรือว่าคุณโจ้
เมื่อวานนี้คุยกับทีมข่าวของเราบอกว่า

คนงานอยู่ในแคมป์ที่ปลอดภัย

เมื่อวานนี้หลังจากในจ้าง

พอเหตุการณ์สงบก็พากันกลับแคมป์คนงาน

ตอนนี้กลับมาอยู่ที่แคมป์สาม

วันนี้คุณโจ้
เปิดเผยกับทีมข่าวเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้าเนี่ย

ส่วนอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า

ไม่รู้กระสงกระสุนมันฝังในอะไรยังไง
มีแค่ผ้าพันแผลกับยาแก้ปวด

อยากให้แบบรับตัวของรับตัวพวกเขากลับเมืองไทยได้ไหม โดนยิงจนหัวเข่านะครับได้รับบาดเจ็บทำงานก็ไม่ได้ ไปไหนมาไหนก็ลำบากครับ นี่ครับแผลจากการโดนยิง

อีกคนนึงก็

แต่อยากให้รัฐบาลไทย

ครับ ขอบคุณมากครับ

เราต้องขอบคุณคุณโจ้มากนะคะ
ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา

ลูกชายอยู่ในแคมป์แล้วก็ปลอดภัยแล้ว

อยากให้ลูกชายเดินทางกลับมาเมืองไทย

ของคุณโจ้นะฮะจาก ทางคุณแม่แล้วก็ประสานกับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว ใช่ เดี๋ยว เขาคงจะหาทางเข้าไปช่วย เหลือหรือว่าประสานงานเรื่องการรักษาพยาบาลกันต่อค่ะแต่เราเปิดเผยจุดที่เขา หลบพักซ่อนตัวไม่ได้นะ คะ อืม

ส่วนที่จะกลับมาวันพุธมาถึงไทยวันพฤหัสเนี่ย
จะเป็นในส่วนของด้านนอกของสถานการณ์ตึงเครียด

โดยเครื่องบินของทางสายการบินพาณิชย์ของทางอิสราเอลนะครับ